เราพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติอย่างที่อุทยานแห่งชาติ
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะจากที่เป็นข่าวเรื่องของทีมหมูป่า
ที่เขาไปติดอยู่เนี่ยตอนนี้ทางอุทยานแห่งชาติเขาจะมีการทำพิธีนะคะ
ในการที่จะเปิดถ้ำในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้แล้วค่ะ
ที่บริเวณลานหน้าถ้ำหลวงจะมีการทำพิธีเส้นไหว้ขอขมาเจ้าแม่นางนอนนะคะ
โดยมีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนก็ตั้งชุดสักการะ
เป็นถาดผลไม้หัวหมูเครื่องเส้นไหว้อื่นพร้อมดอกไม้ทูบเทียน
กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และดวงวิญญาณที่อยู่บริเวณนี้นะคะ
แล้วก็ไปกราบไหว้และขอขมาที่ศาลเจ้าแม่นางนอนกันต่อ
มีของเส้นไหว้ผลไม้ต่างนะคะไปจัดสการะอยู่จุดนี้
เพื่อขออนุญาตเจ้าแม่เปิดถ้ำให้นักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมชมและศึกษาเรียนรู้

หลังจากนั้นก็มีการไปกราบไหว้บูชาพระพุทธรูปองค์ใหญ่
หน้าถ้ำพระที่อยู่ตรงข้ามกับถ้ำหลวง
เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
พอทำพิธีครบทั้งสามจุดแล้วนะคะ
ก็มีการนิมนต์พระสงฆ์ห้ารูป

ที่สำนักงานอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
เพื่อขออนุญาตเจ้าแม่นางนอนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เปิดถ้ำหลวงเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชม
นับตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไป
ก็ขอให้เป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ

ทางด้านนายกวีประสมพลนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการพิเศษบอกว่า
อุทยานแห่งชาติได้รับนโยบาย
ตามมาตรการป้องกันโรคโควิด
แล้วก็มีการเตรียมความพร้อมต่างแล้วนะคะ
เช่นเจลล้างมือหน้ากากอนามัย
แล้วก็จำกัดการเข้าชมเป็นรอบด้วย

พอจะคุ้นหน้าคุ้นตาน้อง

ผ่านไปปีสองปีโตเป็นนุ่มกันแล้วนะ
วันนี้ทั้งสี่หนุ่มก็เลยชวนกันมากราบไหว้เจ้าแม่นางนอน

จ่าแซมวีรบุรุษถ้ำหลวง
ที่เป็นผู้เสียสละในการไปช่วยเหลือน้องนี้ออกมาด้วย
เหตุการณ์มันผ่านไปอย่างรวดเร็วเหมือนกันเนาะนะคะ

บันทึกไว้ร่วมกันนี่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ระดับโลกเลยนะคะ
ก็ถือว่าทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากเหตุการณ์นี้
คือต่างชาติเขาก็เอาไปทำเป็นหนังเป็นภาพยนตร์นะ

เราได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคุณ ผู้ชมครับ